สวัสดีค่ะ รู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภัสราวันนี้มาถึงที่เบตง
พาคุณผู้ชมมาตรวจสอบเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยว
หลายคนอาจจะยังไม่ทราบนะคะว่าเบตงในสถานที่ท่องเที่ยว
ยกนิ้วให้แบบนี้เลยโดยเฉพาะเรื่องของธรรมชาติ
พอดีฉันมาถึงแบบนี้ก็ต้องตรวจสอบเรื่องของสภาพอากาศก่อนเลย
เพราะแหงหน้าดูฟ้าแล้วมันครึ้มฟ้าครึ้มฝนพิกลนะคะ
จะได้ตรวจสอบและจะได้จัดตารางการท่องเที่ยววันนี้ต่อไปค่ะ ว้าย
ความร้อนมาก่อนเลยนี่ค่ะตัวแอลนี่คือหย่อมความร้อน
ที่เกิดขึ้นบริเวณภาคเหนือของประเทศไทย
ปกคลุมภาคเหนือแล้วก็ย้อยลงมานิดที่ภาคอีสานตรงนู้นนะคะ
ทำให้วันนี้ภาคเหนือและภาคอีสานอากาศร้อนจัด
และส่วนเรื่องของฝนแล้วเป็นยังไง
จากภาพถ่ายดาวเทียมณช่วงเวลาตอนนี้
เจอกลุ่มฝนเล็กน้อยนะคะในภาคใต้แถวจังหวัดชุมพร
ชุมพรเช้านี้อาจจะมีฝนตกแต่เป็นฝนที่ไม่หนักหนาอะไร

ช่วงเช้าเช้าวันนี้ฟ้าเปิดโอ้โหฟ้าโปร่งโล่งสบายมาก
ใครจะทำกิจกรรมอะไรนะคะจะตากพืชผลทางการเกษตรล้างรถซักผ้า
จัดไปเลยค่ะเพราะว่าภาคเหนือภาคอีสาน
ฟ้าเปิดตอนเช้านะย้ำว่าตอนเช้านะคะแต่พอช่วงเที่ยงเที่ยง
เริ่มมาแล้วค่ะฝนและบ่ายปุ๊บบ่ายสี่โมงเย็น
นู่นค่ะภาคอีสานเต็มทุกพื้นที่เลยแล้วย้อยลงมาถึงภาคตะวันออก
กินลงมาถึงภาคใต้ทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นวันนี้ภาคใต้ฝนตกนะคะ
ฝนตกแล้วคลื่นเป็นแบบไหนยังไปเที่ยวได้อยู่หรือเปล่า
วันนี้คลื่นค่ะไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ฝั่งอ่าวไทยเนี่ยโอ้โห
ขาวจ๋องเลยเพราะว่าสูงไม่เกินหนึ่งเมตรค่ะ
ใครจะไปเที่ยวเกาะเตาเกาะพงันไปได้ส่วนอันดามันก็สูงไม่มากเช่นเดียวกัน
เรื่องของอุณหภูมิสุดสัปดาห์นี้ความเย็นจากประเทศจีน
เขาจะกลับมาอีกครั้งแต่กลับมาครั้งนี้ไม่ได้ทำให้อุณหภูมิเนี่ย
มันเย็นขึ้นนะมันมาเจอกับความชื้นที่อยู่ในประเทศไทย
ก็ทำให้เกิดฝนอีกส่วนวันนี้ค่ะตรวจสอบเรื่องของความร้อนอีกครั้ง
ว่าร้อนจนถึงไหนสีแดงไงคะสีแดงที่ภาคเหนือและภาคอีสานและภาคกลาง
ร้อนประมาณสี่สิบองศาเซลเซียสนะคะเอาคุณผู้ชมวันนี้ภาคตะวันออก
อาจจะต้องระวังฝนเล็กน้อยนะคะไม่เหมือนกับเมื่อวาน
ชาวสวนทุเรียนค่ะพื้นที่เมืองจันทบุรีเขาบอกเมื่อวาน
โอ้โห พายุเข้า และสิ่งที่ต้องทำตอนพายุเข้านี้ทำยังไง
ไปตัดไม้ไผ่เลยค่ะไปค้ำยันกิ่งทุเรียน
เวลาลมมันพัดมาช่วงนี้ทุเรียนกำลังติดผลแล้ว
ถ้ามันมาพัดให้ทุเรียนมันหล่นลงมาเสียดายแย่ค่ะ
และช่วงนี้ทุเรียนนะน่าจะกิโลกรัมละ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ บาทอะค่ะ
ถ้าร่วงลงมาทั้งสวนแล้วโอ้โห ขาดทุนกันเลยปีนี้ค่ะ
ส่วนที่ฉันอยู่ที่จังหวัดยะลาอย่างที่บอกไปนะคะ
ใครที่นึกภาพไม่ออกยะลาสวยสวยยังไงและจะต้องไปเที่ยวแบบไหน
นี่ค่ะ ทะเลหมอก ที่ยะลา สวยจริงๆ และที่เห็นเดินอยู่นี่
สู้ได้ไหมล่ะคะแสงจากธรรมชาติแสงพระอาทิตย์จากธรรมชาติเนี่ย
สวยงามกว่าตั้งเยอะโอ้ยสวยมากเลยอะ